ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่เก้าแล้วนะคะก็มีคอนเซ็ปต์มันเวอร์มาก
ซึ่งแน่นไปด้วยทัพศิลปินกว่า สองร้อย ศิลปินนะคะ
มีทั้งไทยแล้วก็มีทั้งต่างประเทศด้วยกับเวทีใหม่เวอร์เลยเก้าเวที
แล้วก็กิจกรรมต่างอีกมากมายเลยนะคะให้บรรดาคนเสพดนตรีศิลปะแล้วก็นักช็อปนักชิมทั้งหลาย
ได้สัมผัสกันถึง สอง คืนเต็มๆคุณผู้ชม สอง วัน สอง คืนไปสนุกกันได้นะคะ
ตัวแทนนักร้องอย่างต้าพาราดอกลุลาแล้วก็วันเดอร์เฟรม
ขอเชิญชวนทุกคนนะคะให้ไปร่วมมันแบบเวอร์ในวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ
เราเป็นเทพีประจำคาวสเตจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้น้องวัวเป็นสฟิงค์
ทีมงานก็เลยบอกว่าให้ใส่แต่งตัวเป็นคิโอพัตตา
ปีนี้เราได้ขึ้น Hip Hop Stage ค่ะ เป็นครั้งแรกที่มี Hip Hop Stage
พาราดอกก็มีขึ้นหลายเวทีมากห้าเวที
ครับ คือไปสองวันนี้คุ้มเลย คุ้มเลยฮะ
ต้จริงมีเก้าเวทีทำไมพี่ไม่ขึ้นเก้าเวทีเลยคะ?

เกรงใจใคร สังขารนิดนึง
โอ้ยังหนุ่ม
แล้วแต่ปีนี้ที่พิเศษที่ได้ยินมาคือมีพี่จินตลาภูลาภด้วย เตางอยเนี่ย
ต้องมาวันที่แปดวันที่เก้าค่ะธันวาคมที่เดิมเลยดีโอเชียนเขาใหญ่ค่ะ
ไปสนุกกันได้ Big Mountain ปีนี้เขาเพิ่มหลายอย่างนะครับ
จอดรถเพิ่มห้องน้ำนะคะแล้วก็เพิ่มพื้นที่กลางเต็นท์ด้วย
ถ้ายังไงสนุกแน่นอนสิ้นปีนี้ธันวาแปดเก้า
ไปสนุกกันได้ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติเขาบอกว่ามันใหญ่
มากปีนี้โอ้โหสมอย่างที่เขาล่ำลือไว้จริงมันเวอร์มากนะคะ